เอาคุณผู้ชมคะเป็นเรื่องที่เราต้องตามกันต่อนะคะ
ตามกันมาสองวันแล้วสำหรับกรณีของผู้หญิงคนนึง
ที่ถูกอดีตสามีเนี่ยตามไปถึงที่ทำงาน
ตบตีจนหน้าตาปูดบวมเอาปืนข่มขู่
ลักพาตัวเธอจากที่ทำงานขึ้นรถแล้วหายไปเลย นี่ค่ะนี่ค่ะ
ผู้ชายชื่อในบอยนะคะตำรวจออกหมายจับแล้ว
ส่วนนี้ค่ะหน้าตาของฝ่ายหญิงที่ถูกลักพาตัวไปแล้วก็ถูกทำร้ายร่างกาย
หน้าตาปูดบวมแบบนี้เลยนะคะเรื่องนี้เกิดจากที่ญาติของฝ่ายหญิง
ก็คือนางสาวรัตนาหรือคุณปอเนี่ยถูกนายบอยสามีเก่าฉุดไปจากที่ทำงาน
โดยมีการตบตีและใช้ปืนข่มขู่ไม่ให้คนเข้ามาช่วย
ญาติเนี่ยโพสต์บอกให้ช่วยกันตามหาตัว
ใครเจอใครเห็นเบาะแสช่วยแจ้งหน่อย
เพราะถูกพาหายไปแล้วติดต่อไม่ได้เลย
บ่ายเมื่อวานนี้ค่ะญาติของนางสาวปอก็เลยเดินทางมาขอความช่วยเหลือ
ที่มูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
โดยลูกพี่ลูกน้องของนางสาวปอนะคะนางสาวยศวดีก็เล่าบอกว่า
ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยนายบอยอดีตสามีของพี่เนี่ย
บุกไปที่ทำงานของพี่สาวเธอ
พอเจอหน้าปุ๊บเปิดฉากเลยค่ะทั้งตบทั้งตี
ชักปืนออกมาขู่คนในที่ทำงานบอกอย่ามายุ่ง
นี่มันเรื่องผัวเมียวลีเด็ดวลีประจำเลย
เวลาใครพูดแบบนี้ขอให้เข้าไปยุ่งด้วยการโทรแจ้งตำรวจทันทีเลยนะคะ

ถ้าเขามีปืนก็ต้องระวังตัวแต่โทรแจ้งตำรวจทันทีเลย

ถ้ามันมีการทำร้ายร่างกายกันมันไม่ใช่เรื่องจริงแน่นอน

อะทีนี้ชักปืนมาขู่คนก็ไม่กล้าเข้าไปยุ่ง
แล้วก็จิกผมลากนางสาวปอออกจากที่ทำงาน

สภาพใบหน้าคือบวมช้ำแบบไม่เกรงกลัวอะไรเลย
และข้อความใต้ภาพเขียนว่าอะไรรู้ไหมคะ
ว่าไงคะ โอ้ยน่ากลัวมากเลยอะมารับศพด้วย
คุณคิดว่าพ่อแม่เขาญาติพี่น้องเขาจะอยู่สุขไหม

ปรากฏคนรับสายคือในบอย
แล้วลากนางสาวปอมาตบตีอย่างทารุณให้เห็นจะจะ

คนเป็นครอบครัวใจจะขาดอะ
ทีนี้ถามถึงความสัมพันธ์ของนางสาวปอกับนายบอย
เขามีความสัมพันธ์เขาเป็นแฟนกันเป็นสามีภรรยากันมานานแค่ไหนลึกซึ้งอย่างไร
สองคนนี้เนี่ยเคยอยู่กินด้วยกันฉันสามีภรรยาประมาณสี่ปี
มีลูกชายแล้วด้วยนะคะหนึ่งคนอายุสองขวบ
ช่วงที่อยู่ด้วยกันเนี่ยทะเลาะกันบ่อยค่ะ
เพราะว่าฝ่ายชายขี้หึงหึงมาก
พอหึงเสร็จปุ๊บทะเลาะเสร็จปั๊บตบตีผู้หญิงตลอดถูกซ้อมอย่างทารุณ
จนปรากฏว่าสองปีก่อนนางสาวปอจับได้ว่า
บอยไปมีผู้หญิงอื่นหึงเขาแต่ตัวเองก็นอกใจเขา

ตบตีเปล่าแล้วก็ยิ่งนอกใจอีกเธอเลยหนีไปอยู่กับน้า
ส่วนลูกชายก็เอาไปฝากให้แม่เลี้ยงไว้
จนกระทั่งสี่เดือนก่อนนางสาวปอให้ทนายความฟ้องหย่าในบอยเลยค่ะ
ซึ่งคิดว่าการฟ้องหย่านี่แหละน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ในบอยโกรธแค้น

ล่าสุดตำรวจออกหมายจับในบอยแล้วสี่ข้อหานะคะ
คือบุกรุกเคหสถานโดยมีอาวุธ

ขืนใจโดยมีอาวุธและข่มขู่ทำให้ผู้อื่นตกใจกลัว
นางสายสวรรค์แม่ของนางสาวปอบอกว่า

ลูกเขยใช้โทรศัพท์ของลูกสาววีดีโอคอลมาหา

แล้วตบตีลูกแม่ให้แม่ดู

แม่แทบขาดใจตบตุยตบตีให้แม่ดูเสร็จปุ๊บตัดสายไปเลย
ติดต่อไม่ได้เลยค่ะเป็นห่วงมาก
แม่บอกว่าถ้าบอยดูทีวีอยู่นะ

อย่าลืมนะว่าบอยเนี่ย
คิดเนาะ เราติดต่อลูกได้บ้างไหม ไม่ไม่ค่ะได้แค่นี้ได้วันเดียวแค่นี้แหละค่ะ สิบห้าวันเดียวแค่นี้ที่ว่าเขาติดต่อมาเองแล้วเขาก็มาตีลูก ได้วันเดียวคือวันที่สิบ

ก็บอกว่าตอนนี้พนักงานสอบสวนสนคลองตันออกหมายจับแล้ว

ปวีนาก็พาแม่ของผู้เสียหาย

ฤทธีปานดำผู้กำกับการสอนอคลองตัน

อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
ใครเห็นหน้าผู้หญิงคนนี้

เจอที่ไหนอย่างไรขอความกรุณานะคะ
แจ้งข้อมูลได้ทันทีตลอดเวลา
ที่สนคลองตันหรือมูลนิธิปวีนา

โทรเลยนะคะถ้าเห็นหน้าไม่ว่าจะเป็นนางสาวปอหรือว่าจะเป็นนายบอยนะคะ
ช่วยกันหน่อยละกันนึกถึงใจคุณแม่นึกถึงใจครอบครัว
ค่ะ ตอนนี้ยังตามหาไม่เจอเลยนะคะ